อีกหนึ่งเรื่องโอ้โหคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อนะ

เขาบอกว่าเขาถูกเด็กหญิงอายุเจ็ดขวบ
เอารถเข็นเนี่ยไปโดนตัวเขาเหมือนเหมือนเข็นไปชนเขาอะ
ยืนด่าเด็กแล้วเอาปืนมาขู่เด็กด้วย

คนทำเนี่ยอายุเจ็ดสิบแต่เด็กที่เขาเข็นรถเข็นไปโดนเนี่ยอายุเจ็ดขวบ
ไปดูเหตุการณ์นี้สุดท้ายคุณตาคนนี้ต้องถูกตำรวจ เอาขึ้นรถ
แล้วก็ไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักกันก่อน
อันนี้คือคุณตาสมบัติเอื้ออารีอายุเจ็ดสิบปี
เขาก่อเหตุควักปืนขึ้นมาขู่เด็กอายุเจ็ดขวบ
โดนตำรวจเอาซ้อนท้ายรถไปกลับไปสอบส่วนที่โรงพักสมุทรสาคร
ส่วนทางด้านของพ่อของเด็กคือนายสุรนันวัยการอายุสามสิบห้าก็ถูกข่มขู่เหมือนกันนะ

พ่อของเด็กเขาบอกว่าตอนที่พาลูกสาวไปซื้อของที่ห้างสรรพสินค้าเนี่ย
มีผู้ชายคนหนึ่งไปเดินชนลูกแล้วลูกก็เผลอเข็นรถเข็นเนี่ยไปชนชายคนนั้นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ
แต่ว่าชายคนนั้นกลับเอาปืนออกมาขู่ลูกสาวลูกสาวก็กลัวพยายามเดินหนีไปแล้วทั้งพ่อทั้งลูก
แต่ชายคนนี้ยังตามมาแล้วก็ยืนด่าลูกสาวหลายคำหยาบคายมาก
ก็เลยโทรแจ้งตำรวจอันนี้ปืนที่เข้ามาขู่นะครับ
คุณตาสมบัติควักปืนออกมาขู่แล้วก็บอกว่าเขาเดินซื้อของอยู่ในห้าง
จู่เด็กผู้หญิงคนนี้เอารถเข็นมาชนเขาเกือบล้มเลย
ตาก็เลยด่ากลับไปว่าชนจุดอะไรแล้วถูกพ่อเด็กด่ากลับมา
แล้วถูกอีกฝ่ายตามมาก็เลยควักปืนเขาบอกว่าเป็นปืนไฟแชค
ออกไปขู่เด็กถ้าถูกทำร้ายจะใช้ปืนไฟแชคตีอีกฝ่ายหนึ่ง
คุณตาว่าอย่างนั้นไปฟังเสียงกันหน่อยฮะ
ลูกเขาลูกเขาเนี่ย เอารถมาชนหลังผมเกือบล้มคว่ำ
มันด่าผมหนักกว่านี้อีกด่าผมโอ้โห
ได้ไปทักจับด้ามจับแต่ปลายมัน
ถ้าเขานั่งผมก็ตีโบ๊ะแค่นั้นเอง อืม
ฮะตำรวจก็เลยเก็บปืนไฟแชคไว้เป็นหลักฐานนะครับ
แล้วก็ให้ทั้งสองตกลงกันนะฮะ
เปรียบเทียบปรับคุณตาไปหนึ่งพันฐานคูเค้นทำให้เกิดความกลัว
หลังจากนั้นก็ปล่อยตัวกลับไปนะครับ
แหมเด็กอายุเจ็ดขวบนะฮะคุณตาคุณตาใจเย็นนิดนึงนะครับ
คือจริงเป็นเรื่องระหว่างคุณตากับพ่อแหละ
เอาจริงแล้วที่เกิดอารมณ์กันหนักจริงจนถึงขั้นควักปืน
คือพ่อนั่นแหละเพราะว่ามันก็มีคำหยาบคายออกมา
แต่ก็นะอยากให้ใจร่มกันทุกคนดูแลอารมณ์ความรู้สึกตัว
ของในห้างก็เดินกันเย็นสบายไปเนอะ
ถ้าเจอปัญหาอะไรแบบนี้แนะนำนะคุณผู้ชมเลี่ยงเลย